ตลอดสัปดาห์ที่ผ่านมาเชื่อว่าคุณผู้ชมคงได้ติดตามข่าวกันตลอดตลอด
กับเรื่องราวที่หลายเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
แล้วคุณผู้ชมก็คงไม่อยากให้เกิดแล้วก็ไม่มีใครอยากให้เกิดจริงค่ะ
กับในเรื่องของการที่สูญเสียที่เกิดขึ้นนั่นเองนะคะ
แล้วก็รวมไปถึงวงการบันเทิงยังคงส่งกำลังใจ
แล้วก็มีอีกเรื่องหนึ่งเหมือนกันที่คนบันเทิงก็ไม่อยากให้เกิดขึ้น
นั่นก็คือเรื่องของความดราม่านั่นเองนะคะ
สำหรับหนุ่มเกรทวรินทรค่ะที่ส่งกำลังใจไปให้กับน้อง
ทั้งสิบสามชีวิตที่ติดถ้ำหลวงนะคะแล้วก็การปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่ทุกภาคส่วนแล้ว
แต่ด้วยความว่าในยุคของโซเชียลนะคุณมันมีเรื่องราวดราม่าของชาวเน็ตแหละ

โดยเฉพาะเรื่องที่หลายหน่วยงานเนี่ยจะมอบรางวัลต่างให้กับน้องที่ติดอยู่ในถ้ำนั่นเอง
บอกว่าถ้าน้องนักฟุตบอลทีมหมูป่าออกมาได้เดี๋ยวทางการตรงนี้จะมอบอันนั้นให้
โดยงานนี้จะมอบอย่างนี้ให้นะครับ
หลายคนบอกเอ๊ะมันเกินไปหรือเปล่า
พลิกบทบาทจากผู้ประสบภัยกลายเป็นฮีโร่มันดูจะไม่ใช่นะคะ
แล้วก็หนุ่มเกรทวรินทรก็คือเป็นหนึ่งในนั้นที่หลายคนโยงไปถึง
เพราะว่าเขาเคยบอกเอาไว้ว่าถ้าน้องทีมหมูป่าสิบสามคนออกมาได้
เดี๋ยวเขาจะมอบรองเท้านักบอลให้รองเท้าสตั๊ดให้นั่นเองนะคะ
เขาก็เลยออกตัวบอกเลยว่าหวั่นว่าจะมีการเข้าใจผิดถึงความตั้งใจของตัวเอง
ก็เลยถือโอกาสนี้ใช้พื้นที่สื่อในการเคลียร์เรื่องนี้มาดีกว่าค่ะ
ผมต้องบอกไว้ตรงนี้ว่าจะได้เข้าใจตรงกันนะคือผมไม่ได้ไม่ได้จะให้รางวัล ในการที่น้องๆติดถ้ำ
ไม่ได้ให้รางวัลเขาแต่ผมแค่รู้สึกว่าสภาพจิตใจเขาอาจจะต้องย่ำแย่
แล้วเขาต้องผ่านอะไรมาเป็นสิบวันอะไรอย่างเงี้ยผมรู้สึกว่าเป็นหนึ่งในกำลังใจที่อยากจะปลอบใจน้อง
แล้วก็สร้างขวัญกำลังใจให้กับน้องก็เป็นว่า ไปแน่นอน ตั้งใจจะไปเดี๋ยวหาวันไป
แต่ขอให้น้องได้กลับออกมาแล้วก็สภาพจิตใจเป็นปกติ
ผมเห็นคนคอมเมนต์เหมือนกันมันก็เลยทำให้เรารู้สึกว่าเออมันมองได้สองมุมนะอะไรอย่างนี้
แต่ผมทุกครั้งผมก็ไม่ลืมที่จะขอบคุณคนที่เข้าไปช่วยเขาอยู่แล้วคือมันทราบซึ้งอยู่แล้ว
ผมก็เข้าใจได้ในเรื่องของการดราม่าแต่ผมว่าบางสถานการณ์มันก็ มีดราม่าแล้วมันไม่ดีมันไม่น่ารัก
อย่างที่เกรทบอกนะคะบางสถานการณ์ก็อย่ามีดีกว่าดราม่าไม่ต้องไปตามหาว่าใครผิดใครถูก
เหตุการณ์แบบนี้ที่ฉันว่าส่งกำลังใจให้กันดีกว่าเอาแบบให้กันไปต่อเนื่องเลยทั้งกับน้องเองเจ้าหน้าที่แล้วก็ครอบครัวของทุกฝ่ายด้วยนะคะ
ใช่ค่ะก็เป็นกำลังใจให้ทุกภาคส่วนเลยนะคะ